อะไรอย่างนี้ปกติก็เป็นถุงพลาสติกธรรมดาใช่ไหมพี่อุ๋ย
แต่ร้านนี้ไม่ธรรมดาเขาว่ากันว่าเป็นทรงประหลัดขิก
ทรงนี้เลยเหรอ ทรงประหลัดขิกค่ะที่สงขลาค่ะ
ร้านชาดีนสาขาแยกลำไพรอำเภอเทพาที่สงขลาค่ะ
เขาบอกว่าถ้าไม่ได้มองเป็นเรื่องลามกอนาจารย์อะไร
มันก็คือการตลาดไงเทคนิคการขายถุงแปลก
คนก็เนี่ยแชร์กันเยอะมากในโลกโซเชียลนะคะ
แต่เขาบอกว่ามีถุงหลายแบบ
ถุงที่คล้ายกระเป๋าถงกระเป๋าถืออะไรก็มี
อันนี้ปลายด้านหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้พอถูกน้ำเข้าไปมันก็
เนี่ยเป็นกระเป๋าถือแบบนี้ค่ะ เออแบบนี้พอไหว

เดี๋ยวไปถามเจ้าของร้านนิดนึงนายสรรยูมะเด็งบางดีนนะคะ

ก็เลยมาลองทำดูแล้วคนก็แชร์ต่อกันเยอะเลย
เจ้าของร้านบอกว่าอะมาเดี๋ยวทำให้ดู
เหรอ ไม่ยากเลยไอ้ถุงทรงเนี้ย
ของเราก็น่าจะทำได้ ผมก็เลยให้พ่อดู
แล้วพ่อก็เลยเอาถุงที่เรามีนี่แหละมาดึงตามในคลิปดู
ลองใส่น้ำดูมันก็ออกมาแบบเป็นแบบรูปแบบนั้นแหละครับ

แล้วผมก็เข้ามาถ่ายรูปแล้วก็ลงเพจดู
ไม่ได้คิดจะขายแบบจริงจังลงแบบแก้เครียดอะไรอย่างนี้ครับขำ

จากเจ้าอื่นที่มัน
ค่อยเหมือนใครเหมือนอะไรที่มันเป็นกระแสอะไรที่มันมีอะไร

เดี๋ยวลองทำตามดูไหมคะเขาแนะนำมาค่ะ
ก็เอาถุงธรรมดาจับที่มุมให้แน่น
แล้วเดี๋ยวออกแรงดึงใส่น้ำมันก็จะเป็นทรงอย่างนั้นนะคะนี่ค่ะ
เขาบอกไม่ห่วงวิชานะเผื่อใครจะทำตามแล้วก็เอาไปขายที่ร้าน
ดึงแบบนี้นะคะแค่นี้เลยอะ
คือถุงเย็นถุงร้อนแบบนี้ดึงตรงไหนมันก็ยืดไปนั่นแหละ

ก็เลยกลายเป็นร้านดังเลยไงคนรู้จักกันหมดเลยนะคะ
ร้านชาดีนเปิดมาเกือบสี่ปีแล้วค่ะคนก็อุดหนุนกันเยอะ
ลองไปชิมได้นะคะ สิบโมงถึงสองทุ่มนะคะ
วันศุกร์ในบ่ายสองถึงสองทุ่มสาขาแยกลำไพล
ด้านหน้าตลาดลำไพรที่อำเภอเทพาจังหวัดสงขลาค่ะ
ก็เห็นว่าแปลกดีในโลกโซเชียลค่ะก็เลยเอามาเล่าให้ฟังนะคะ
เพจของร้านที่เขาลงเอาไว้เขาบอกว่า
อย่าไปเครียดเลยหัวเราะบ้างชีวิตจะได้มีสีสัน

ก็เมื่อกี้พี่เขาก็บอกว่าก็แก้เครียดทำสนุกสนุก
ไม่ได้ทำเยอะด้วยก็แบบบางถุงอะนี่ค่ะ
แล้วแต่จะคิดแล้วแต่จะมองกันกันแล้วกันนะ ใช่